ว่าตอนนี้เป็นห่วงพี่น้อง อีสานเหนือนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าฝนตกเยอะ ที่จังหวัดน่านเนี่ยฝนตกหนักเมื่อคืนนะหลายพื้นที่เสียหายครับ
คือดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากไปดูสถานการณ์ครับ

นี่น้ำป่าจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดูความแรง ดูสี น้ำ นะครับดูปริมาณขนลุกครับ นี่ครับแม่น้ำน่านฮะ หนักมาก จริงๆ อืม
มีคนก็ถ่ายลงเฟซบุ๊กน้ำแรง และมีข้อความประกอบด้วยบอกว่า
นี่แค่แม่น้ำน่านนะยังมีแม่น้ำกลั่นแม่น้ำรีแม่น้ำช้าง
รวมกันอีกปริมาณน้ำเยอะแน่นอน
คุณผู้ชมจังหวัดน่านมีหลายพื้นที่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
จนทำให้เกิดน้ำป่าแล้วดินโครนถล่ม
สองพื้นที่นะครับที่ได้รับความเสียหายคืออำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ฝนตกหนักจริงๆทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำว้า บ้านสปัน อำเภอบ่อเกลือดูสิครับนั่นนะฮะโอ้โ ฮ อืม
มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินไหลน้ำท้นตะลิ่ง
ท่วมที่พักรีสอร์ทสองแห่งได้รับความเสียหายโดยเฉพาะลานกลางเต็นท์
ดูไม่เป็นลานกลางเต็นต์แล้วตอนนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชม ค่ะ
นอกจากนี้ยังเกิดดินไหลนะครับส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของชาวบ้านสอง
หลังคาเรือนในพื้นที่บ้านห้วยหมีหมู่หกตะบนดงพญา นี่ค่ะ
เนี่ยครับลอยน้ำมันไปนะฮะราบหมดเลยเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตแต่ทรัพย์สินได้รับความเสียหายอีกพื้นที่คือ
ตะบนขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติบ้านด่านหมู่สามบ้านนาคุหมู่สี่
มีน้ำป่าไหลหลากครับขณะนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ส่วนความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบหน่วยงานในพื้นที่ระดมเจ้าหน้าที่
เข้าช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะครับยังไงฟังคำเตือนจากทางราชการนะฮะ
มาทั้งน้ำทั้งดินโคลนนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ก็ระมัดระวังด้วยค่ะคุณผู้ชม